อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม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

เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับเป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อกับรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

คือต้องบอกเลยนะครับจากเศรษฐีฟาร์มกุ้งคุณผู้ชมครับ
เลี้ยงกุ้งนะฮะพลิกชะตาฟ้า

จนกลายเป็นสุดยอดนะฮะหมอสดำ
อาคมเนี่ยแกร่งกล้า

แถมเครื่องรางของขลังเนี่ยนะฮะเยอะแยะมากมาย
ทุกคนน่าจะรู้จักเราเคยได้ยินว่าช้างตกมัน
เวลาช้างตบมันเนี่ยมันฆ่าคนได้
แต่เขาคนนี้ช้างที่ไหนตกมัน
ถึงมือคนนี้เอาอยู่แน่นอน

จากวังช้างอายุทยาแลพเนียดนะครับ
ถือว่าเป็นสุดยอดนะฮะของหมอสยบช้างของเมืองไทยครับ

เชิญครับคุณลายทองเหลืองนะฮะ ครับ

หรือทำกิจกรรมในการเลี้ยงดูและควบคุมเนี่ย

ที่เราเห็นทั่วไปเราเรียกว่ามะหรือขวาน

ครูบาอาจารย์มองเห็นก็จะประสิทธิ์

หมอสดำเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยไหน

ทาง ช้างเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของการเสี่ยงชีวิตทั้งสิ้น และเป็นความเป็นความตายของชาติบ้านเมืองของเผ่า พันธุ์ ใช่ไหมฮะถึงวันนี้ช้างก็ยังมีความสำคัญเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปอยู่กับช้างมันเลยข้อมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ ครับ อืม เมื่อ ก่อนนี้
ว่าใครจะทำอะไรได้แค่ไหนบ้าง
เสดียงเนี่ยก็เป็นควานชั้นหนึ่งเท่านั้นที่ดูแลช้างห้าเชือกสิบเชือกอย่างนี้
สดำก็จะต้องสอบขึ้นไปยี่สิบไปคล้องช้างป่าให้ได้ยี่สิบเชือกถึงจะขึ้นไปสดำ
ต้องถามอีกกว่าจะมาเป็นหมอสดำต้องไปเรียนรู้ไปฝึกฝนไปอะไรบ้าง
จะต้องมีการสวดมนต์นั่งสมาธิหรืออะไร
ทุกอย่างเราจะต้องไปหาหมดนะฮะเราจะต้องไปหาอืม
เพราะว่าเราเนี่ยคือกฎทางช้างเนี่ยห้ามพ่อสอนลูก
ทำไมเพราะอะไรและถ้าเกิดถ่ายทอดจะมีอะไรเกิดขึ้น
เราดูจากตัวเราเนี่ยเราดื้อกับพ่อแม่ ถูกไหมฮะ
วิชาที่พ่อแม่มีเนี่ยมักจะแคลน พ่อแม่เนี่ยสั่งไปบอกว่า ครับ
เอ้ยไปเลี้ยงช้างหน่อยเอาช้างลงน้ำทีก็ขี้เกียจ
ถูกไหมฮะให้อาหารช้างเก็บขี้ช้างก็ขี้เกียจนะ
แล้วเราเนี่ยเมื่อเห็นลูกเนี่ยไปทำงานใกล้ช้างมาก
ก็สอนเคล็ดวิชาปราบช้างเลย ทางลัดเลยในจุดนี้เลยนะลูก อืมทางลัด
ตีทีเดียวรับรองว่าสามเก้านั่งเลย ใช่ ลืมนับหนึ่งสอง
กระโดดไปสาม เลย ฮะ นี่วันหนึ่งเนี่ย ช้างเนี่ยจะฆ่าลูกเรา
เพราะว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไม่มีความเมตตากัน
เขาเลยห้ามพ่อสอนลูกเลย ถือว่าทางทางพี่ออมสอนมดดำ ใช่
สั่งทำนู่นสั่งทำนี่พอลูกไปก็หวานหมูเลย
ก็โดนโดนกดลูก โดนกดลูกนี่แต่ลูกมีความศรัทธา
เข้าใจไหมฮะ ก็ทนได้ เขาใช้ทำอะไรอะ ก็ทนได้

แล้วเคยมีเคยมีคนที่ฝ่าฝืนไหมฮะอย่างเช่นว่า
พ่อเนี่ยดันไปถ่ายทอดให้ลูกเนี่ยแล้วอะไรจะเกิดขึ้น

ก็ตายช้างเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้วย
เจอเมื่อไหร่ก็เจ็บตัวเนี่ยใครมันจะไปทนไหว
นี่คือพื้นฐานทางทางธรรมชาติเลย

ช้างเนี่ยผมเรียนตรงกันนะฮะเดือนเดียวก็เอาได้แล้ว

มีกฎข้อห้ามอะไรบ้างฮะว่าในการเป็นหมอสดำ
เห็นเขาบอกว่ามีเรื่องของกินล่ะที่จะต้องระวังกัน
ก็อะไรที่เหมือนช้างเนี่ยนะฮะต้นไม้ผลไม้ที่มีรูปร่างของอวัยวะช้างเนี่ย
ห้ามแตะต้อง บวบเนี่ยบวบงูอะไรอย่างเงี้ยที่ยาวเนี่ยห้ามนะฮะ เช่น
แตงกวายาวๆเนี่ยห้าใบไม้อย่างใบ ใบกาหลงนะฮะใบเขาจะออกมาคล้ายๆหูช้างเนี่ย
เราห้ามเด็ดถึงเรากินไม่ได้ก็อย่าไปเด็ด อะไรก็ตามแต่ที่เหมือนเนี่ยห้ามกิน
ต้นไม้ที่พ้องหรือสัตว์ที่พ้องรูปกับช้างเนี่ยห้ามแตะต้อง
ทำไมอะ ขนาดนั้นเลยอะพี่แล้วพี่แล้วพี่ ถือ พวกนี้ไหมฮะ ถือ มากถือ
แสดงว่าพี่กำลังเชื่อว่าช้างเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ อืมนะฮะเอาง
เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แน่ ผมถามพี่อย่างนี้ จากเสียฟาร์มกุ้ง
วันนี้ ทำไมไปไงมาไงถึงได้มาเป็นเสี่ยฟาร์มช้าง
หรือเป็นเจ้าของฟาร์มช้าง คือเดิมเนี่ยผมจบสัตวิทยานะ
กรรมสัตว์แต่อันนั้นก็ไม่ใช่เหตุผลเพราะผมก็ไปทำมี
อาชีพเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาของผมจนร่

โอ้โห ได้เงินมาเลี้ยงช้าง
แล้วไปไงมาไงพี่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าอ๋อก็ก็
พอพอเราเรียนทางนี้ก็ชอบสัตว์ไงก็เลยอยู่กับสัตว์
ก็สอนลูกให้เลี้ยงสัตว์ลูก ก็รักสัตว์ด้วยใช่ ไหมฮะอืมอืม

แต่ตอนนั้นมันไม่ใช่ว่าอยู่เราไปซื้อง่ายนะฮะ
คือคนสุรินเนี่ยตอนนั้นเขาเขาประสบปัญหาไม่มีงานทำ

แล้วร้านผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ทางผ่านคือวังกุ้งใหญ่สมัยนั้นเนี่ย
ช้างก็มักจะมาแวะเพื่อมาขายของในร้านเนี่ย
ผมก็เลยชวนเขากินข้าวกินปลาเลี้ยงฟรีนะฮะ

เราทำฟาร์มกุ้งกินกุ้งกินเขาก็ชอบกัน

เพราะฉะนั้นในครอบครัวเนี่ยจะรู้จักกับควานช้างสุรินทร์เยอะมาก
พอสนิทสนมกันเขาก็เชิญครูหมอเท่ามานะฮะ
หมอเท่าก็จะแวะมาทานผมก็ได้มีโอกาสไปกราบท่าน
ท่านก็ประสิทธิ์ให้เป่าหัวให้

ก็คือผู้สูงสุดของวิชาช้างอาจารย์ผม
กำลังจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงช้างเกิดจากลูกสาวชอบเลี้ยงสัตว์

ของขวัญวันเกิดของลูกสาวคือ

แล้วเราก็มีความผิดพลาดในครอบครัวก็คือเราเลี้ยงเขาผิดวิธี

เขาดุมากหาคนเลี้ยงลำบาก

เอาแต่ใจตัวเองสูงมากเขาจะยอมแต่ผมคนเดียวซึ่งผมก็ไม่ไหว

ก็ต้องอยู่กันอย่างเงี้ยแหละฮะในเมื่อเขาอิจฉาแล้วอะ คือเขาเห็นเนี่ยลูกอยู่ดีตอนนั้นลูกเราไปเรียนเมือง

หาทางเข้าใจสื่อสารกับสัตว์ให้ได้

ไม่ว่าเขาจะผิดพลาดยังไงก็แล้วแต่ละเขาดุขึ้นมา
ทั้งที่โฆษลักษณ์เขาไม่ได้ช้างดุ
ผมเห็นเขาในทีวีตอนที่ฆ่าคนตายอะ
เราเห็นเขาเนี่ยเขาโผล่ขึ้นจากน้ำหน่อยเดียวเอง

ก็ถูกขายต่อเป็นทอดกันไปจากภาคเหนือลงไปเรื่อย
เพราะไปฆ่าทีละศพสองศพศพสองศพก็ไปเรื่อยหนี
ว่าเขาฆ่ามาหลายศพ คืนเดียว คืนนั้นน่ะฆ่าไปสี่ศพ
คืนเดียวพอเป็นข่าวแล้วก็ให้สัตวแพทย์เนี่ย

เข้าใจเขาเข้าใจดีเขาก็เลยพาขึ้นเขาหนีไปก่อน
แล้วก็เราก็คอยหาทางเจรจาคุยกัน
ก็เงียบกันอยู่นานนะฮะ
จนกระทั่งสังคมมองว่าไม่มีใครไปช่วย
เพราะว่ามันไม่สมควรจะยิงทิ้งอะ นะฮะ ช้างอะ อืมอืมอืม
จนกระทั่งมีโปรดเก้านะฮะ
รับสั่งว่าน่าจะไปดูแลให้ไปดูแล
ผมก็เลยภรรยาก็เลยให้ไปเอามา
แต่จริงแล้วก่อนหน้านั้นเราก็แอบทำเป็นความลับอยู่
มาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็เส้นบวงสวงตามเสียงไทยอะไรของเราตาม

คือเขาอยู่บนรถเนี่ยเขากำลังจะลงมาเนี่ย
โซ่มันก็เอาไม่อยู่หรอกช้างเนี่ยนะฮะ
พอเขาลงมาแล้วเขาเอาเรื่องเนี่ยเราสู้ไม่ได้
เพราะสี่เท้าเขาต้องอิสระเพราะเขาจะต้องเดินนะฮะ
เราก็เสี่ยงทายนะเสกกล้วย
เสกกล้วยวิธีเสกกล้วยนี่คือเสกกับอะไรฮะ
คือการให้ของกับสัตว์แล้วเนี่ยให้มันเป็นผล
ไม่ใช่กินกันไปกลืนเข้าลงท้อง
คาถาที่เราเสกเนี่ยก็จะทำให้
เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับเขาได้

แล้วถ้าไอ้ปากเนี่ยเราก็เบาใจ

สรุปพี่ยื่นกล้วยเข้าไปเขารับ ยื่นเรา

เราไม่ใช่จะดูทางคาถาอาคมอย่างเดียว

ซัดข้างรถปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย

เรายืนบริกรรมเนี่ยเขามองดูเราเนี่ย
เขาเบาลงไหมระหว่างเราบริกรรมนะ
การบริกรรมเนี่ยช้างจะมองที่ตัวเรานะ

เราบริกรรมปุ๊บตาเราก็มองดู
ถ้าตาเขาลู่หูเขาลู่ลงเนี่ย

แสดงว่าตอนเขามาเขายังดุดุอยู่ ดุเขาดุ

เดี๋ยวก็ซัดกันแบบให้มัดกันให้เต็มที่
เพราะฉะนั้นมาถึงเนี่ยเขาคิดอย่างเดียวว่า

แต่ ปรากฏพอพี่บริกรรมไปสักพักหนึ่งเขาเนี่ย
เขาก็ยอมก็รับแล้วกินเราก็ใจชื้น

ถ้าวันนั้นพี่บริกรรมแล้วเขาไม่ยอม

คือ ก็ด้วยฝีมือการควบคุมช้าง

ของเรานี่ไม่มีการไปทำร้ายให้ช้าง
เพราะว่าถ้าเราไปทำเขาเจ็บมากเนี่ย

ก็ใช้ของพวกนี้ที่เรามี

พอเขานั่งลงเนี่ยเราจะวิ่งควัน

ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นช้างของชาวบ้านเขานะฮะ
เรามาอยู่แต่ช้างของพี่เอง

คือช้างเนี่ยเราเพิ่งเปิดกิจการ

ชื่อเขาคือเขาเป็นสายอ้อมจักรวาล นะฮะ

คือเขาการประกาศของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

เขาไม่ได้ธรรมดาแต่เราไปเลี้ยงเขาแบบธรรมดา

ช้างก็จะเริ่มแสดงฤทธเดชของตัวเอง

งาเขาจะไขว้ อ้อม

เพราะว่าคืออ้อมเอาหมดกินหมด

ที่ผมไปได้เจอกับเขาเนี่ยนะฮะ

ทางทีวีเนี่ยเอาคอปเตอร์ไปถ่าย
วิ่งเนี่ยศพยังอยู่ในงาเลย แทงแล้วมาเอาออกไม่ได้ไง เพราะมันไขว้อยู่อะโอ้ ค้างอยู่กันเลย

ข่าวนะฮะแล้วเราก็แอบไปเอามามันก็มีขบวนการเยอะนะ พี่ไปช่วยไง ศพยังอยู่ในงาอยู่เลยอะ ช่วยยังไง คือหลังจากวันนั้นศพมันก็หลุดใช่ไหมฮะแล้วก็

แต่มันไม่มีไม่มีใครอยากได้เขาอีกต่อไปแล้ว เขาโหด เพราะเขาโหดมาก
เข้าไปเอาเขาก็แบบเขาไม่ยอมแล้ว แล้วพี่ทำยังไง
คือทั้งหมดเนี่ยเขาก็ขอเรื่องช้างเนี่ยขออย่างเดียวนะฮะ
ก็ขอให้เขาเนี่ยยอมนะฮะ ยอมเขายอมไหม
เขาก็ยอมขึ้นรถมาดีๆพอมาถึงแล้วเนี่ยเรามาดูตามตำราเขาเนี่ยนะฮะ
เราก็ให้ขาวเนี่ยเอาตำราโคชศาสตร์มาดู คือถ้าเขาเป็นอ้อมจักรวาลจริงๆเนี่ยเขาไม่ฆ่าใคร
คืนนั้นน่ะที่เกิดเรื่องยิงที่ฆ่ากันสองศพเนี่ย เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเอาอ้อมเนี่ยไปเอารังสีเนี่ยนะฮะ อืม
ไปลากไม้ แล้วปรากฏว่าระหว่างทางไปเนี่ยเดินข้ามเขาไปแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ย
แล้วปล่อยให้เป็นอิสระแล้วเขาจะมาตามหาเอาแกก็กลับมาบอกที่ที่ในหมู่บ้านนะฮะ

ไปพูดท้าทายว่า

คืนนั้นแหละมาถึงแคมป์เลย

กิโลเลยเนี่ยนะ เป็นภูเขาเก่ง เป็นกิโล

เป็นคำพูดแบบลอยเล่นนะแท้

ก็คือคนที่ตายก็คือคนที่ไปพูดดูถูกเขา

มิตฝันว่าชาติที่แล้วเนี่ยนะครับพี่เคยเป็นควานช้างมาก่อน
คือ ชีวิตผมเนี่ยมันมหัศจรรย์อะ ผมไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้าของที่นี่นะ
มันรู้สึกว่าเรามีหน้าที่จะต้องมาทำนะฮะถ้าเราตีมูลค่าที่มีอยู่เนี่ย
มันโมโหลานมากนะฮะ แต่การใช้ชีวิตของผมเนี่ย อืม
ก็อยู่สภาพอย่างนี้ ไม่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอะไรกับเขาที่ไหน
ทำงานหนักกันทุกวันทั้งครอบครัวมันเหมือนกับเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมาทำ
นะฮะแล้วก็เวลาเรานอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตกแล้ว
เรียกแล้วเดี๋ยวเจอนั่นเจอนี่ของผมเนี่ยจะเป็นนิมิต นะฮะกับแฟนเนี่ย
แฟนจะฝันแต่ผมเนี่ยนั่งเผลอๆไปเนี่ยนะฮะก็จะรู้มันเหมือนกับว่า
เราเห็นว่าเราคือใคร ชาติที่แล้วเราเป็นใคร พี่เห็นไหมพี่เป็นใคร
ถ้าให้พูดตรงนี้นะ เมื่อก่อนผมไม่กล้าพูดนะเพราะว่าผมจบวิทยาศาสตร์
งั้นต้องบอกคุณผู้ชมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย นะครับ แต่ว่าใช่อ่า
แต่ยี่สิบกว่าปีเนี่ยความรู้สึกเนี่ยเขามาตลอด ผมไม่ได้ใหญ่โตในอดีต
เหมือนกับเป็นจ่าแก่ๆอยู่พะเนียด แต่ใครมาต้องมาหา นะฮะแล้วเหมือนกับว่าเรามีหน้าที่อืม ครับ อ๋อพะเนียดช้างใน สมัยก่อน
ไม่เชื่อใครเลย จะจัดทัพให้ท่านเนี่ยต้องไปเอง คืองานเนี่ยนะ เราจะต้องห่วงอยู่แต่ว่า
ช้างจะเป็นยังไงจะพาท่านไปรบได้ไหมนะหรือจะไปงานพิธีใหญ่เนี่ยช้างจะไปเสียหายไหม
นะฮะเราจะต้องไปเจ้ากี้เจ้าการทำให้แล้วทุกคนก็ต้องฟังไม่ว่าเขาจะใหญ่แค่ไหน
ก็ต้องฟังเรา เนี่ยความรู้สึกที่เราเห็นแล้วมันก็มาพ้องกันในยุคสมัยนี้ นั่นคือสิ่งที่
ผมเองก็ไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไรนะฮะแม้แต่ตำแหน่งเจ้าของวังช้างยังไม่กล้ารับเลย
เพราะเรารู้ว่าเฮ้ยมันเกินตัวเราแต่เราก็ได้ทำงานใหญ่นะฮะ
ได้มาฟื้นฟูวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างได้รวมตัวคนช้างทั้งประเทศ
ฟื้นฟูประเพณีต่างๆนะแม้แต่การเอาช้างไปถวายสักการะนะ
ใครจะกล้าทำถ้าเราไม่ทำใช่ไหมฮะการควบคุมช้างเป็นฝูงแล้วก็
ช้างต้องงามด้วยนะ ต้องสวยด้วยแล้วสวยมันแปลว่าดุต้องสวยด้วย
คือถ้าช้างสวยตามโฆษรัฐจะต้องดุ ดุทุกเชือก
แสดงว่าที่เราเห็นเอาไปที่หน้าวัดพระแก้วตรงนั้นดุทุกเชือก ใช่
พร้อมที่จะเกิดอันตรายได้หมด แต่ที่สำคัญเนี่ยการหมั่นฝึกฝน
นะฮะการที่เราเข้าใจเขาเราเห็นหน้าเขาเรารู้เลยสบายแล้ววันนี้
พี่กำลังถึงบอกว่าจิตสัมผัสของพี่พี่กำลังจะบอกว่า
พี่กับช้างผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตการ เคยคิดบ้างไหมฮะว่า อืม ใช่
สิ่งที่พี่ทำอยู่ทั้งหมด พระเนียดช้างวังช้างอายุทยา
เขาถูกกำหนดไว้ให้เป็นของพี่แล้ว ผมคิดว่าถูกกำหนดให้มาทำหน้าที่
ฟื้นฟูและให้ช้างเดินไปในอนาคตได้ถูกต้อง
คู่กับพระบัลลังก์ได้อย่างงดงามนะเป็นช้างประจำชาตินะฮะ
มีศักดิ์มีสีมีความสง่าเหมือนกับที่เราใฝ่ฝันกันทุกคน
โอเคนะฮะเอางี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมีทีเด็ดนะฮะเป็นเครื่องรางของขลัง
ที่มาจากช้างด้วยช่วงหน้านะครับมาเต็มครับช่วงหน้าครับ
มีดหมอ เวลาทำต้องใช้เป็นเหล็กอะไรหรือมีส่วนผสมอะไรบ้างไหมฮะ
เหล็กยอดเจดีหมุดเสาตะลุง ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ตะปูตอกโลงผี ใช่ แต่ประกรรมเนี่ยก็จะมีครูประกรรมบางคืนดึกๆอย่างเงี้ย
ก็จะมี คนแก่ใส่จุงกระเบนแล้วก็ถอดเสื้อมานั่งอยู่ตรงหัว
บันไดแล้วก็ถือไม้ เท้า แล้วก็มองคนเดินผ่านไปผ่านมาอืม อืม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดย X Motion ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์
เชิญครับเชิญครับโอ้โห
อันนี้ที่ที่ห้อยมาตั้งแต่ต้นรายการนะฮะตั้งแต่ต้นรายการ
อันนี้แสดงตำแหน่งของหมอ อันนี้สมัยที่ผมได้เสดียง ฮะ ครับ
นะฮะอาจารย์ก็ทำอันนี้ให้ แล้วพอมาได้สดำอาจารย์ทำอันนี้ให้ ครับ
แต่เนื่องอาจารย์ท่านนี้ท่านสิ้นชีวิตไปแล้ว
เลยยังรำลึกถึงท่านผมก็ไม่ไม่ยอมเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมา
ยังใช้อยู่ แต่ที่มาดามบอกอย่างที่เขามัดกันอยู่
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ อันนี้ไถ่สำหรับใส่ของ
ในนี้ก็จะมีอย่างเช่นเครื่องรางของขัง
อย่างเช่นเส้นผมของผู้ที่มีพระคุณต่อเราที่เลี้ยงเรามาอย่างนี้
พ่อแม่ แม่ อ๋อพี่ เลี้ยง แม่นมอย่างเงี้ย นะฮะ พ่อ แม่พี่เลี้ยงทุกคนเนี่ย
แล้วก็ขอเส้นผมมาหางช้าง มหาสวัสดิ์เนี่ยอันไหนหางช้างฮะ
มหาสวัสดิ์คืออะไรขอขอไล่ก่อนมหาสวัสดิ์ มหาสวัสดิ์นี่ก็คือ
นี่ก็คือเถาวันที่ทิ้งตัวลงมาจากลมพายุอย่างนี้
นะฮะแล้วเขาย้อนกลับขึ้นไป ครับนะย้อนกลับโตขึ้นไป
แล้วก็ไปผูกตัวเองเป็นปม นะฮะ อันนี้คือหางช้าง
อันนี้ก็คือหางช้าง จากกันคุณไสย หางช้างนี่แก้แล้วเขาบอกกันคุณสงคุณไสย
นะครับแล้วก็สายลูกนิมิตนะฮะเขาฝังลูกนิมิตสายสายหวายที่ผูก
คืออันนี้คือเรียกว่าหมอช้างต้องมี ต้องมี ต้องมี ต้องมีทุกคนนะฮะอันนี้
โอเคนะครับเชิญครับเชิญครับ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงข้างหน้าของเราขนาดนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นมีดมีดหมอเหรอฮะ อ่าเป็นการสร้างมีดหมอในยุคนี้ของเรา นะครับครับ
นี่นะฮะ อันนี้คืออันที่พี่ใช้เมื่อก่อนหรือไงฮะ เราก็เก็บเป็นของเก่าแล้วนะฮะ
ใช้อยู่ตลอดเวลาเวลาเข้าพิธีใช้เข้าพิธีแต่ไม่ได้ใช้
มีสิทธิ์จับไหมฮะ ถ้าพี่อนุญาต มีสิทธิ์ฮะมีสิทธิ์ อนุญาตเลยให้จับ
ออนุญาตดูหน่อยฮะเอาไว้ทำอะไรมีดหมอช้างไว้ทำอะไร
มีดหมอช้างเนี่ยตั้งกับหาอาหารให้ช้างตัดฟืนถางป่าให้เดิน
เพราะช้างเวลาเขาพาเราเข้าป่าเนี่ยงวงเขาเนี่ยดึงต้นไม้ให้เรารอดได้
แต่บางทีพอดึงมาแล้วมันก็ยังสางติดอย่างนี้เราก็ต้องเอามีดช่วยช้าง
คือตั้งแต่โบราณ ตัดให้ขาดนะฮะหาอาหารให้ช้างหายาให้ช้าง
ถามอย่างนี้ มีดหมอ เวลาทำต้องใช้เป็นเหล็กอะไรหรือมีส่วนผสมอะไรบ้างไหมฮะ
เยอะมากนะฮะตามความคือคือทุกอย่างทุกศาสตร์ของไทยเราเนี่ย
เราก็จะมีเครื่องที่จะเข้าไปผสมในการทำมีดต่างนะฮะ
อย่างมีดหมอเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น เหล็กยอดเจดีนะฮะ
ครับนี่นะฮะเหล็กยอดเจดีนะขออนุญาตจับได้ไหมฮะ ได้
เสาโต้รุ่งก็คือเสาที่จับช้างอะฮะเวลาเขาทำการซ่อมแซมเนี่ย เราก็ไปเก็บเอามา

ถ้าเป็นผีพลายผีดุเขายิ่งดี
ครับผม นะฮะแต่ตายทั้งกลมเราไม่เอา

คือทางช้างเนี่ยจะถือเวลาเราทำอะไรกันที่มีเด็ก
อย่างเช่นไปคล้องช้างป่าเนี่ยถ้าเรารู้ว่าแม่ช้างตัวนี้ท้องอยู่เนี่ยห้ามแตะ
ห้ามคล้องช้างที่เดินตามแม่นะฮะ ห้ามคล้องช้างแก่อย่างเงี้ยเราคือมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว

เอาช้างที่ที่จริงแล้วถ้าเราจะพูดทางหลักวิทยาศาสตร์ก็คือช้างสูงสามศอก
กำลังฝึกไม่ดื้อเกินไปฝึกง่ายไม่ช้ำนะฮะ
เอามาเนี่ยถ้าช้ำเกินไปเนี่ย ก็เสียของตายเปล่า
แต่เห็นบอกว่าในบรรดาเหล่ามีดที่พี่สร้างขึ้นมาเนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่ง
ซึ่งพี่ใส่เป็นมวลสารลงไปด้วยและเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากนั่นก็คือ
เป็นโซ่ช้างเผือก ที่ได้จากในวัง อ่าใช่
อันนั้นก็ไปขอเข้ามานะครับ ตอนที่คุณพระท่านล้มนะฮะพระเสวตท่านล้มเนี่ย
แล้วก็ขอเศษโซ่มา นะฮะเพื่อที่จะเอามาเข้าเครื่อง ครับ
อย่างอันนี้เหมือนกันก็เพิ่งไปได้มา อันนี้ดินที่เกิดของพระเสวก นี่คือ
นี่ยังสดอยู่เลยนะผมเพิ่งไปได้มาเมื่อวานซืนนี้เอง
คือเราเชื่อว่าดินตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ นะผืนป่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ขนาด
สร้างช้างที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมานะฮะ พระเสวตใครก็รู้จัก นะฮะ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นดินตรงนี้จะต้องมีอนุของความศักดิ์สิทธิ์อยู่
ก็เลยไปนำมาเพื่อมาเข้าเป็นน้ำชุบอืมอย่างมีดเนี่ยพอเราตีไปเนี่ย
ต้องชุบบ่อยนะฮะแล้วก็ชุบลงไปในน้ำเนี่ยสามครั้ง
แล้วก็เผาใหม่ชุบใหม่ทำใหม่อย่างเงี้ยให้ขลังขึ้นในขบวนการตี
ครับผม คราวนี้อีกสิ่งหนึ่งแหวนพิรอด
แหวนพิรอดก็ทำจากหางช้างเนี่ยแหละฮะ เขาเชื่อกันว่าไงฮะแหวนพิรอดเนี่ย
คือหางช้างเนี่ยเทวดาที่ประจำหางเนี่ยนะฮะก็คืออดุลนาคราชนะครับ
ท่านมีหน้าที่ที่จะปัดเป่าพวกเสนียดจังไรนะพวกของร่องรอยต่าง
คือเขาไปแล้วมันไม่มีภัยอะไรมันเบียดบังเขาได้ให้เขาเป็นไปตามชะตาของเขา
ไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นคือจะได้เท่านี้ก็ต้องได้เท่านี้นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้เลยแล้วเวลาเราแย่ล่ะไม่ใช่มาเติมซ้ำเราอีก
นะฮะมันมีทางดีกับทางไม่ดีนะฮะ
คือถ้าเกิดเวลาเราดวงเราตกเนี่ยนะเราควรจะเสียหายเท่านี้

เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งคนชอบไปเอาหางช้างมาทำกำไรทำแหวน นั่นแหละ

คือหางช้างเนี่ยจะ ต้องทำพิธีก่อนไหมฮะ
ต้องได้จากสดำขึ้นไปนะ

คือผมเนี่ยอย่างนี้จากจากตัวหางช้างก่อน จะต้องให้ล่วงเองถึงจะดี

อันนี้กับอันที่สองหมอชั้นสดำขึ้นไปตัดให้

แต่มีสิ่งหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าเป็นบรมครูเลยก็ว่าได้นะครับ

อันนี้สำคัญยังไงฮะศักดิ์สิทธิ์ยังไงฮะเชือกประกำ
คือเชื่อพกรรมเนี่ยถ้าไปภาษาของผมก่อนเนี่ย
คือพันธนาการระหว่างเรากับช้าง นะฮะ
เมื่อว่าเราผิดอะไรก็แล้วแต่กระทำต่อผิดต่อช้าง
เราจะต้องขึ้นไปเส้นประกำ
คือประกำเนี่ยเป็นเชือกที่ใช้ในการจับช้าง
วันที่ไปจับช้างเราก็ไปเส้นบอกท่านเอาไว้ว่า
อยากจะได้ช้างเชือกนี้มาเลี้ยงมาดูเอามาใช้งานอย่างนี้อย่างนี้
รับปากกันจะดูจะแลอย่างนั้นอย่างนี้

เมื่อเราผิดต่อเขาปั๊บเนี่ยประกรรมก็จะ เล่นเรา
เราก็ต้องรีบไปเส้นบวงสวงว่าลูกสำนึกแล้วต่อไปลูกจะไม่ทำอีกแล้ว
แต่ว่าอย่างที่ที่พระเนียดพี่เนี่ยก็มีสารประกรรม

ไหมฮะแล้วก็ต้องเอาประกรรมเนี่ยไปบูชาไว้

ที่สำคัญเหมือนกันนะเขาบอกสารประกรรมของพี่เองเนี่ยนะครับ

แต่ละที่เนี่ยก็เฉพาะหมอช้างขึ้นได้เท่านั้น
หมอช้างเนี่ยสดำเนี่ยเขาจะขึ้นได้ทุกประกรรม
แต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นนะฮะ

หัวหน้าตระกูลเท่านั้น นะฮะ
แต่วันนี้มูขั้นเทพของเราจะไปบุกที่พะเนียดช้างเลย

จะไปมูกันให้สุดกับมูขั้นเทพของเรา

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบรกหน้าเราไปมูกันที่พะเนียดช้าง

เสาตะลุงทุกต้นเนี่ยครับผมจะมีหัวนักโทษฝังอยู่
คุณแม่เดินออกมาแล้วก็จะมีตอนที่เดินออกไปหน้าพระเนียดเนี่ยค่ะ
คือจะมีคนเนี่ยยืนมองคุณแม่ตลอด

ใช่ค่ะยืนแล้วก็ยืนยืนอยู่นิ่งๆมองตามคุณแม่ไป
สารประกรรมเนี่ยก็จะมีครูประกรรมบางคืนดึกอย่างนี้
ก็จะมี คนแก่ใส่จุงกระเบนแล้วก็ถอดเสื้อมานั่งอยู่ตรงหัวบันได
แล้วก็ถือไม้เท้า แล้วก็มองคนเดินผ่านไป ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
อย่างที่บอกไว้นะครับเราเดินทางมาถึงที่วังช้างแลพเนียดอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่นี่เป็นดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นดิน

จอด จอดจอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีโอ้ยเขาสวัสดีด้วยดูสิ เออ
ครับ โอ้ช้างคู่นี้สวยมากเลยอะ ชื่ออะไร
บ้างฮะชื่ออะไรฮะ งา นี่ชื่องาทองครับผม
ทอง แก้วค่ะ กิ่งแก้ว ทำไมเราคุ้นคุ้นหน้าช้าง
เชือกนี้มากเลยอะ ทำไมฮะ ก็เขาเล่นหนังไง

ใคร อ่าพระนเรศวรครับ วันนี้
ลูกๆของคุณออมขี่ช้างออกมาต้อนรับ
กันที่หน้าบ้านกันเลยครับ งานช้าง
นาดนี้มูขั้นเทพของเราก็ขอมูให้สุดๆไปเลย ที่นี่
เป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์และศรัท
ชื่องนี้ชื่องนี้ชื่องนี้ชื่องนี้ชื่องนี้ชื่องนี้
เลี้ยงเราเคยเห็นไหมที่คนเอาช้างไปเดินตาม
ถนนเราคิดในใจเลยนะว่า
เทวดารักษาช้างปล่อยให้ช้างอันเป็นภาษณะ
คู่บ้านคู่เมืองคู่แผ่นดินเนี่ยมาทำเยี่ยงนี้
ได้อย่างไรพอเราเจอคนที่เขาเลี้ยงช้างด้วยความรัก
ความศรัทธาแล้วผูกพันกับช้างอย่าง

ไม่ใช่ผม ให้พี่ออมพา

การทุกคนนี่ไง คือต้องบอกอย่างนี้

อนุญาตเท่านั้นถึงจะขึ้นได้ถูกไหม
ครับพี่ถ้าไม่อนุญาตนี่ห้าม

ศาลประกรรมเป็นเสมือนเทวาลัยและเป็นที่
สิงสถิตของวิญญาณบรรพบุรุษและผี
กรรม ตามความเชื่อของชาวกุยมี
ลักษณะเป็นเรือนไม้มีเสาสี่
ต้นใช้เป็นที่เก็บรักษาหนังประกำและ
อุปกรณ์ในการคล้องช้างซึ่งจะต้อง
เส้นไหว้บอกกล่าวและขอพรผีประกำก่อน
พื่อเป็นสิริมงคลครับ คือเนื่องจากประกำเนี่ยมี

ทั้งหมด นะฮะท่านให้เอ่ยชื่อให้
ครบเวลาบูชาท่าน มีชื่อพระโพ มีชื่ออะไรบ้างครับ
ควตีนะฮะพระแม่นางศรี
ระหว่างพระคชศาสตร์และพระศา
ตกรรม แต่ละท่านเนี่ยก็จะควบคุมวิ
ชาแต่ละส่วนของวิชา นะฮะอย่าง

หมอ นะฮะแล้วก็พวกหอ
อกนะครับ พระแม่นางศรีระวังก็
จะดูแลเรื่องประกำนะฮะจะ
สถิตอยู่ในประกรรม พระโคชสาร
ก็จะเป็นตะขอ ท่านอยู่ในตะขอ
ช้าง นะฮะและพระสัตตกรรมก็คือเสา
ตะลุมแดงๆที่ปักก็

เครื่องผูกของของช้างทั้ง
หมด ใครที่ชมรายการมูไน
อยู่ตอนนี้นะ เตรียมตัวให้พร้อมไปไปเรียก

พลังขอให้สรรพทุกข์สรรพโศ
กเคราะห์คุณสัยอวิชาคุณ
ของและคุณคนที่สาธุชน

ขณะนี้ จงพ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกพ้น

เทิน เป็นไง

อาจารย์ลักษณ์ก็ปัดใช่ไหมฮะ มันเป็นของดี

มา ใช่ครับผมช้างที่ที่
รักมากๆเสีย ล้ม ครับคือล้มที่นี่
ที่นี่ ฮะแล้วก็เลยได้หางนี้มา

หางอยู่เยอะแยะมากมายอยู่แล้ว หางที่สมบูรณ์ครับ
ผม ใช่ ฮะ อ๋อ ส่วนใหญ่จะไม่ สมบูรณ์ อ๋อต้องสมบูรณ์อ๋
ที่สวยงามสมบูรณ์ ซึ่งเอาจริงๆอะ

ชอบแต่ตอนตามความเชื่ออย่างนี้ฮะเราก็จุดทู
ปขอซึ่งเขาก็ให้มา อ๋อถ้าสมมติ
จะเอาของ ครับผมต้องขอฮะต้องผ่านพิธีหมอ
ต่างๆในการขอไม่งั้น ก็จะเป็น แสดงหางช้าง
ไปดึงของเขาอย่างนี้ไม่ได้ จะต้องขอ ไม่ได้ครับ
เขาอย่างสมบูรณ์เราก็จะได้แบบสมบูรณ์มา ใช่
ถ้าเกิดคนทั่วไปถ้าไม่ได้ขอเนี่ยก็จะต้องรอ
เก็บตามพื้น เห็นบอกที่นี่เจ้าที่แรงมาก
แรงครับผมแรงคืออ่าเสา เสาต ยังไงฮะแรงยังไง
ลุงทุกต้นเนี่ยครับผมจะมีหัวนักโทษฝังอยู่
เสาตะลุงเนี่ยนะฮะ ตั้งอยู่เรียงรายล้อมเนี่ยนะครับ ใช่
การสะกดวิญญาณครับผมเสาตะลุงเนี่ยคือช้าง
เป็นสัตว์ที่ใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นเสาตะลุงเนี่ย
มันเป็นแค่ไม้หนึ่งต้นขึ้นมา ความแข็งแรงมันไม่มี
เพราะฉะนั้นตามสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้วิธีสะกดวิญญาณ
เพื่อให้ อ่าผีสิงอยู่ในนั้น เพื่อที่ทำให้
เสาแข็งแรง แม่ฝันนะคะคือเหมือนคุณแม่บอกว่าฮะ
ถอดหลุด จอด จิตมันหลุดออก ไป ตอนนั้นนั่งแล้ว ถอดถอด เหมือนอยู่ดี
ตัวเองหลุดออกมาแล้วคุณแม่เดินออกมาแล้วก็จะมีตอนที่
เดินออกไปหน้าพะเนียดเงี้ยค่ะ คือจะมี อืมอืม
คนเนี่ยยืนมองคุณแม่ตลอดทุกเป็นเสาเลยค่ะ
ทุกคนอยู่เสาหมด ใช่ ตามเสา
ค่ะยืนแล้วก็ยืนยืนอยู่นิ่งๆมองตาม
คุณแม่ไปทุกคนเลย บางคน บางคนมีหัว บางคน เหมือนคน
อะไรอยู่แล้วแบบ ถือหู กับตัวเองบางคนใช่บางคนเหมือน

แม่เดินผ่านก็จะมองตามไปเรื่อยเลยอะค่ะ แต่ ก็คือเสา ที่
ไม่ขยับ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีเนี่ยแดงแดง
เนี่ยแหละฮะแต่ในมุมของน้องพลอยเองอาจารย์
คุณมดดำบอกว่าชอบฝันเห็นควาน

มาเข้าฝันตลอดทำไมฮะเรื่องเป็นยังไง

เนี่ยจะโตมากับพวกควานเพราะว่า
จะเรียนรู้ทุกอย่างการฝึกช้างการ
เอ่อเรียนพฤติกรรมของช้าง
ต่างๆเนี่ยก็จะมีควานคอยสอนแล้วพลอย
จะอยู่แบบคลุกคลีใกล้ชิดมาก
แล้วแต่ละคนที่เสียชีวิตไปก็จะเป็
เหมือนครูเหมือนพี่เราอะไรอย่างนี้
เลยค่ะ ส่วนมาก ก็คือเสียเพราะอืม อืม

ใช่ก็คือแต่จะไม่ใช่ช้างของ
ตัวเองเป็นช้างของคนอื่นเป็นเป็น
ควานคนอื่นเขาฝากเลี้ยงชั่วคราว
ส่วนมากก็จะโดนช้างเชือกนั้นทำมาก
กว่า นะคะ ใช่ค่ะก็คือก็จะเป็นพี่ อ๋อเห รอ
ควานเนี่ยค่ะมามาเข้าฝันให้บอกว่ายังไงอะ
ก็คือเหมือนบางบางคนก็จะขี่
ช้างมาหาพาเราไปที่วัดก็คือที่ที่
เผาเขาอะค่ะ ก็คือแล้วเขาก็จะบอกว่า อือฮึ
เออให้ทำบุญไปให้บ้าง
อะไรอย่างนี้เราก็จะรู้ค่ะจะเป็นแนวนั้น
ที่นี่ก็เลยมีการทำบุญใหญ่ตลอด ค่ะ

บางคืนดึกอย่างเงี้ยก็จะมี
คนแก่ใส่จุงกระเบนแล้วก็ถอด
เสื้อมานั่งอยู่ตรงหัวบันไดแล้วก็
ถือไม้เท้า แล้วก็มองคนเดินผ่านไปผ่านมา

ผมเองอะไม่เห็นแต่ถ้าเกิดมีปัญหาอย่าง
เช่นตอนไปจังหวัด กระบี่ตอนนั้น
ช้างวิ่งหนี ไปถ่ายงาน
ละครเนี่ยนะครับผม แล้วช้าง ฮะฮะ
เหมือนตกใจแล้ววิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทางมันเป็นทางสามแพร่งแล้วมีศาลพระ
ภูมิสีเขียวๆอยู่ ทีนี้ช้างเนี่ยอืม
มันวิ่งนำหน้าเราไปก่อนแล้วทีนี้
เราไม่รู้ว่าช้างจะตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย
เป็นทางเลี้ยวซ้ายกับตรง ทีนี้คนอื่นเขา อืม
ก็ตรงไปหมดเลยทีนี้ในใจ

เราต้องจับให้ได้ไม่อยากให้เขาไป
ก่อความเดือดร้อนให้ชาว บ้าน หันไปทาง อืม อืม
ทางศาลพระภูมิเห็นเจ้าที่
ใส่สบายสีเขียวสวยมากมีแบบ
เห็นเองสวยสวยมากคือยังตกใจคือแบบ
แต่ตอนนั้นจิตใจเราแบบว่าเราต้องการหาช้าง
แล้วท่านก็ยิ้มให้แล้วก็

ไม่มีใครใครไป ก็ผมก็เลยตะโกนบอกให้

ตรงนั้นจริง อ๋อเหรอก็อย่างที่อาจจะเป็น
รูประกรรมที่เขาบอกเป็นผู้หญิงด้วย มี เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงทั้งสองสองสองท่าน ที่เราอยู่ที่
จิตใจฮะเกิดเรานึก แต่

เหลือหรือว่าคิดดีทำดีอย่างนี้
ท่านก็จะโดนบาลให้เห็น ครั้งหนึ่งคุณก็เคยเจอเหตุการณ์

นั่นคือเหตุการณ์อะไรฮะ อ่าตอนนั้นมีการลักลอบเต่า
งาช้างโดยการวางยาช้างที่ฝั่งตรงข้าม
แม่น้ำ ทีนี้ฝั่งตรงที่เกิดเหอืม
เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับห้องผมที่ผมนอน อันนี้เสร็จแล้วก็อ

ทุ่มหนึ่งผมกับภรรยาก็อยู่กันใน
ห้องอย่างเงี้ยฮะ สักพักหนึ่งปกติแล้วเนี่ย วัดไหนฮะ
ผมจะเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้จะเจอคนเดียวแต่ครั้งเนี้ย
ประตูหลังห้อง อยู่เหมือนมีอะไรมาชนกระ
ทกแรงมากๆซึ่งทั้งผมและภรรยาก็
มองว่าแบบหันหน้ามองกันคือแบบ
เกิดอะไร ขึ้นก็เลยเปิดประตูออกไปดูปรากฏว่าไม่มี มีงั้นเหรอ
อะไร แต่มาเป็นข้อผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตที่ อืม
แบบว่า ทำไมเราไม่ไม่เช็คให้ดีกว่านี้ เราลืมไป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

เราเราพอเขายาวเกินไปเนี่ยนะฮะ

เป็นหนึ่งในเครื่องราง อุดมมงคลแต่โบราณกาลคือผมเนี่ยชอบเรื่องมงคลวัตถุและเครื่องรางเครื่องรางเนี่ย ถ้า
เกิดพูดถึงเรื่องพระก็จะเกิดพระเครื่องรางอันประกอบด้วยเขี้ยวงากะลาเขาหางและงาช้างแล้วไปเรียบ
ผู้ใดมีไว้ครอบครองบูชาสักการะด้วยศรัทธา
จะเสริมดวงชะตาราศีให้สูงยิ่งขึ้นไปและกันสรรพโพยภัยนานาประการ
อันสำคัญตั้งแต่โบราณการคือ เรื่องของโฆษศาสตร์หรือช้าง
หางช้างงาช้างเนี่ยนับว่าเป็นของมงคล
คือตอนที่ เข้ามา ในพระเนียดเนี่ย ของพวกนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แล้ว ก็ทุกชิ้นก่อน เล่น
แล้วผมก็อยากได้งากำจัดสักท่อนหนึ่ง
ผมเลยตั้งจิตขอว่าถ้าคืองากำจัดเนี่ยเมื่อหักออกจากช้างแล้วเนี่ยหาเจอยาก
ก็เลยจบบอกว่าลูกขอขอสักสี่ท่อนให้ลูกกับเมียนะ
แล้วที่เหลือเนี่ยจะยกให้มูลที่ให้หมด
แล้วเนี่ยนั่นนะคืองานกำจัดเท่านั้นเลยนะฮะน่ะ ทำไม

เขาจะต้องถ้าทางความเชื่อเนี่ยนะฮะ
คือพอเวลาเขายืนอะเราเห็นช้างที่ยืนผูกอยู่อะ
นั่นเขานั่งสมาธินะนั่นน่ะเขาเร่งบารมีเขาอยู่นะ
เขา สะสมของ ใช่แบบในแบบของของทางเขานะฮะ เขาเหมือนเขาเข้ามาปฏิบัติ
แล้วของเนี่ยก็จะออกมาทางปลายงานะ
แล้วพอรับไม่อยู่ ตัวเองเนี่ยเขาก็ควบคุมไม่ใช่ว่าจะได้
ก็อารวาสหักแทงต้นไม้บ้างแทงอะไรแทงดินบ้าง
เทพาอารักษ์ก็เห็นว่าหมั่นไส้นักก็หักซะ นะ
จะได้ไม่บ้านักเนี่ยนี่ของก็เลยอยู่ที่ปลายงา
ว่ากันว่าเป็นรองแค่เหล็กไหลนะฮะ
ทีนี้พอพวกผมเนี่ยได้ในครอบครัวผมก็ได้มาชิ้นเล็กเท่านั้นเอง
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ชิ้นใหญ่ๆมา
และที่สำคัญควานช้างเมื่อเก็บได้กลับไม่เอาเป็นของส่วนตัวนะฮะ
เอามาวางไว้ที่หน้าสารประกรรมที่กระดายอะที่ศาล

หน้ามาวางไว้ให้แล้วผมก็เก็บมาเก็บมายี่สิบปีนะเก็บมาขนาดเนี้ย
แต่เรื่องที่เด็ดจริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยทราบเรื่องมานะฮะ
เป็นเรื่องที่พี่เคย ได้มีการตัด งาช้างที่ใช้งาเนี่ยแทงคนตาย อือฮึ
แล้วพี่ก็เอางานะเก็บไปด้วย
หมดแล้วครับ งาพวกนั้นส่งลงใต้หมด
คืองาที่มีพลายติดผีพายติดเนี่ยนะฮะ เขาแรงนะครับ อืม อ๋อเหรอ
อย่างเราเนี่ยเราอยู่ทางเมตตานะฮะ
เพราะฉะนั้นเราเองก็ไปแกะพระพิฆเนศแล้วก็บริจาคลงไปให้กับพวกทหารตำรวจที่ต้องรบทัพจับ

แต่ว่าคนที่ทำมาหากินทางเราเนี่ยไม่สมควรเอาไว้
ถามหน่อยทำไม ทำไมเวลาที่ช้างเขาเอางาไปแทงคนตายเนี่ยทำไมถึงต้องตัดงาเขา เมตตาสูงกว่า
ก็คือเหมือนกับเราปรามอะแล้วมันสมมตินะ รถคันหนึ่งอะมันแพงมากเลย มีคนตายอยู่บนเบาะอะ ฮะ อืม
คุณจะเผารถทิ้งหรือเอาแต่เบาะออกไป

บอกออกไปก็ยังพอทำใจได้ใช่ไหม ก็เหมือนกันนะไอ้งาข้างนี้มันเสียบเอาคนตายมาก็ตัดปลายงาออกไป อ่าฮะ
เพื่อช้างจะได้จะได้ยังเป็นช้างบริสุทธิ์อยู่ไง

นะฮะเหมือนกับว่าเราเราก็

คุณออมบอกว่าของมงคลเหล่า
นี้เป็นของสะสมที่สำ
คัญทางจิตใจที่ประเมินคุณค่าไม่
ได้ซึ่งแต่ละอย่างนั้นเกิดจา
การหักการร่วงหล่นเองโดยธรรมชาติ
ไม่ได้บังคับขู่เข็นแต่ประการใด เพราะ
ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ชมและรับฟังครับ และถัดจาก
ตัวบ้านจะเป็นโรงตีมีดตัดเชือกป
กำและตะขอช้างที่คุณออมตั้งใจ

ตีมีดให้ถูกต้องสมบูรณ์

คือมันเป็นการฟื้นวัฒนธรรม

เรื่องควานช้าง วัฒนธรรมเกี่ยวกับ ครับ

สมัยโบราณทั้งหมด ในตำรา
เนี้ยนะฮะก็หลังจากที่ถวายแล้วก็
ตกทอดถึงทางพระเนธหลวง ก็ได้อ่านตำรา

มันก็แบบสี่สิบนะฮะฉะนั้นเมื่อ

เรื่องมีดมาพอสมควรแล้วก็คิด

มีดหมอของชาวช้าง นะ ครับ

ต้องเป็นมีดหมอของชาวช้าง เพราะชาว ไม่รู้เลยฮะ

คือทั้งหมดเนี่ยเราจะสร้างมีดขึ้นมา สามพัน เล่ม
ภายใน สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ประมาณสัก สี่ห้าร้อยเล่ม
ทีนี้ผมถามนี้นิดนึงอันนี้ผมเห็นเป็นเหมือนเหล็กเหล็กรางรถไฟป่ะ
คือเหล็กตัวนี้นิยมมากว่าเป็นเหล็กชั้นหนึ่งนะครับ
เราเราเองเนี่ยต้องการพาช้างเข้าสู่ยุคสมัยนิยม นะฮะ ครับ
อุปกรณ์เราก็จะต้องตอบให้ได้ว่าใช้เหล็กอะไร
คือเราก็ต้องตามยุคสมัยเพื่อเราต้องส่งช้างสู่ยุคใหม่ นะครับ ครับ

เพราะฉะนั้นใครมาจับมีดหมอตะขอหลวงปั๊บเนี่ย
มั่นใจได้เลยว่าเหล็กก็ไม่อายใคร ทีนี้

ที่ได้เห็นกันจะเลยว่าเวลาตีมีดหมอเนี่ยตีกันยังไงทำยังไง อ่ามาทาบหน้า
มดดำเลยนะฮะเชิญ อ่ายังไงต่อ ฮะ ว่ายไม่ ได้สิ อัน นี้น้ำมนต์ต้องเป็น น้ำอะ อัน นี้ อันนี้ผมจะตีมือตรงนี้ให้ให้ให้ดูก่อนนะฮะ
นี้มันตีมาแล้วนะฮะโดยประมาณแล้ว
อันนี้เรียกว่าตีแต่ง นะตียืดออก อันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ครับ
ก็อยากให้ให้คนอยู่แต่ละยุคเนี่ยได้เข้าใจว่า คือเราต้องผสมผสานยุคเก่ายุคใหม่
น้ำ โอ้โหท่านผู้ชมผมผมไม่เคยเห็น
ถ้าตามศาสตร์ของผมเนี่ยนะพอเย็นอย่างนี้แล้วเนี่ยความร้อนอย่างนี้จะไม่มีผลกับมีดแล้ว
เราก็จะจุ่มน้ำชุบ นะฮะ น้ำชุบเพื่อเพิ่มความขลัง นะครับ นี่คือน้ำชุบนะฮะ ฮะ

พุทธมนต์ไง น้ำพุทธมนต์ ก็ จากวัดจากวัดพอชุบเสร็จปุ๊บยังไงต่อฮะ ต้องรอให้เย็น

แค่ขอผ่านน้ำ เพื่อให้สิ่งต่างๆเนี่ยที่อยู่ในน้ำเนี่ยแห้งเข้าไปจับอยู่ในนี้ตลอดเวลา ครับ

กว่าจะได้มีดสักหนึ่งเล่มก็ใช้เวลาอยู่หลายวันครับ
ซึ่งคุณออมมีความตั้งใจและตั้งมั่น
ทำทุกอย่างด้วยตนเองก็เพื่อจุดมุ่งหมายเดียว
คือสืบสานวัฒนธรรมคนเลี้ยงช้างให้คู่เมืองไทยนั่นเองครับ
วันนี้ก็ถือว่าเราก็บุกมาตามสัญญานะครับ
ที่จะต้องมาหาพี่ออมนะครับที่นี่แหละฮะที่ วังช้างวิทยาแลพเนียด
ล่างนี้นะครับวันนี้ผมนะครับหมูตัวพ่อหมูตัวแม่นะฮะและหมูขั้นเทพนะครับลาไปก่อนนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น